ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดปัญหานี้ยังเกิดขึ้นกับวัว

ตะปุ่มตะป่ำนะฮะคือโรคลัมปีสกินครับคุณผู้ชม
คือตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเขาใช้ภูมิปัญญา

นี่แหละฮะมารักษาวัว
โรค lumpy lumpy skin เนี่ยนะครับเกิดขึ้นกับวัวเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนโรคผิวหนังอะ
คุณผู้ชมจะเป็นจุดทั่วลำตัวเลยแล้วมี
น้ำลายยืดเป็นฟองนะฮะวัวเนี่ยขาทั้งสี่ข้างมันจะอ่อนแรงนะ
อาหารอะไรมันก็จะไม่กินน้ำก็ไม่กินนะครับโรคลัมปีสกินเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาล่าสุดนะครับระบาดไปแล้วยี่สิบอำเภอ
ประสุทธิ์จังหวัดเนี่ยโอ้โหปวดหัวเลยเร่งฉีดยาปฏิชีวนะเพื่อแก้ปัญหา
แล้วก็บรรเทาอาการให้กับวัวมันนะแล้วก็เตือนให้ระวังไอ้พวกแมลงดูดเลือดเนี่ย
ซึ่งไอ้แมลงดูดเลือดพวกนี้มันเป็นสาเหตุของการป่วยของวัวนะครับ
และโรคนี้ยังไม่มีวัคซีนควบคุมฮะเขาบอกแต่คอกวัวของคุณปรีชาแสนรัฐชาวบ้านดอนแคน
หมู่สองตะบนทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิเนี่ยคือเลี้ยงวัวทั้งพันธุ์ไทยและก็วัวพัวพันธุ์นอกอะนะครับ
ที่มีราคาสูงเลี้ยงกว่าสามสิบตัวครับแล้วก็มีวัวที่ป่วยเป็นโรคลัมปีสกินกว่าครึ่งหนึ่งนะฮะ
แม้จะมีการฉีดยาเพื่อรอดูอาการแล้วก็ตามแต่คุณปีชาก็รักษาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านไปด้วย
คือพี่ปีชาบอกภูมิปัญญานี้นะมันสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ
ด้วยการใช้ผักใช้ย่าใช้สมุนไพรพื้นบ้าน
วัวมันกินเสริมสับเปลี่ยนกันไปนะฮะ
กับการเลี้ยงด้วยอาหารแล้วก็ย่าแห้ง
ส่วนวิธีไล่แมลงกินเลือดแมลงดูดเลือดที่มันมากัดกินดูดเลือดวัวเนี่ยนะ
จะใช้วิธีสับต้นไม้ที่เป็นยาพื้นบ้านหลายประเภท
หลักมีอะไรบ้างสะเดา ใบสะเดาใบขี้เหล็กใบสาบเสือใบน้อยหนา
ย่าดอกขาวนะครับที่เป็นตามความเชื่อว่ามันเป็นยาเย็น
จะมาหมักรวมกันเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้าไปช่วยย่อยสลาย
หมักประมาณสามวันจนกลิ่นฉุนกึกได้ที่แล้วก็เอามาสาดใส่วัวเลยนะครับ
พี่เขาบอกแบบนั้น มันจะทำให้วัวที่มีอาการหนักเป็นตุ่มทั้งตัวเนี่ยเออ
อาการดีขึ้นนะแล้วจากนั้นก็จะหายเป็นปกติ
นอกจากนี้เนี่ยยังเอาน้ำหมักสาดใส่ตามพื้นคอกวัวด้วย
เพื่อไล่ไอ้แมลงดูดเลือดเนี่ยที่มันจะมารบกวนวัวเนี่ยนะครับ
แล้วก็ได้ผลเป็นอย่างดีนอกจากนี้พี่เขายังมีสูตรทำน้ำหมักผสมน้ำ
วัวดื่มให้วัวกินนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคในน้ำได้อีกทางหนึ่งด้วย
คุณปริชาบอกว่าสูตรนี้ยินดีถ่ายทอดให้เจ้าของวัวทุกคนนะ
เอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับไม่ห่วงนะครับ